ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้ากรณีของนางสาวบุษยากันทวง
หรือว่าน้องอุ๋ยวัยยี่สิบสามปีนะฮะที่เสียชีวิต
ซึ่งญาติเขายังติดใจว่ามันมีเงื่อนงำอะไรหรือไม่
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากการขี่รถจักรยานยนต์
แต่ว่าบาดแผลเนี่ยญาติบอกว่าไม่ใช่มีบาดแผลถูกฟันที่ศีรษะด้วย
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากหลักฐานต่างมาด้วยนะครับ
นางสาวบุษยานะครับ เป็นชาวบ้านบ้านแปะตำบลบ้านแปะ
อำเภอจอมทองนะฮะเป็นนักศึกษาชั้นปีสี่
วิชาสาธารณสุขศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตบนทางหลวงถนนวงแหวนรอบสาม
เลี้ยวซ้ายหน้าโรงเรียนช่อฟ้าซินเซิงอำเภอสารพี
ซึ่งทางแพทย์เนี่ยแจ้งกับญาติหลังตรวจสภาพศพว่า
ที่หน้าผากศีรษะด้านหลังแล้วก็แขนมีบาดแผลคล้ายถูกของ
มีคมฟันด้วย มันจะคว่ำแค่จักรยานยนต์คว่ำแล้วเสียชีวิตเหรอ
เมื่อมีบาดแผลแบบนี้ญาติก็เลยส่งศพไปตรวจที่
แผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพราะว่ายังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
ว่าไม่น่าเกิดจากอุบัติเหตุน่าจะจากการถูกทำร้ายด้วยนะครับ
วันนี้แฟนของน้องอุ๋ยนะฮะเปิดใจเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
นาทีก่อนเกิดเหตุบอกว่าเมื่อคืนวันศุกร์ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
อุ๋ยไปกินเลี้ยงเรียนจบกับเพื่อนที่ร้านอาหารในเมืองเชียงใหม่
เพราะว่าเดี๋ยวจะแยกย้ายกันไปฝึกงานแล้วสักประมาณเที่ยงคืนน้องอุ๋ยก็ขอตัวกลับ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์จะมาหาแฟนนุ่มที่บ้านซึ่งอยู่ที่อำเภอสารพี
ระหว่างทางก็คุยโทรศัพท์กันมาตลอดนะเพราะว่าน้องอุ๋ยบอกว่าอย่าเพิ่งวาง
ขณะเดียวกันแฟนนุ่มก็กำลังทำอาหารรออยู่เพราะว่าแฟนสาวบอกว่าหิวข้าว
แฟนนุ่มเนี่ยวางโทรศัพท์แล้วเปิดสปีกเกอร์เอาไว้นะฮะก็คุยกันเป็นระยะ
ส่วนน้องอุ๋ยก็คงจะใช้ลักษณะสมอลทอล์กหรือว่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าขี่จักรยานยนต์นะครับ
พอกลับมาในห้องเพื่อจะคุยต่อเนี่ยเสียงเงียบหายไปแล้วได้ยินเหมือนกับเสียงชุนละมุน
แฟนนุ่มก็เลยวางสายแล้วโทรกลับไปใหม่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับสาย
จึงรู้ว่าน้องอุ๋ยประสบอุบัติเหตุก็รีบออกไปดูจุดเกิดเหตุ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแฟนสาวอยู่

ตอนนั้นเขารู้สึกเสียใจทำอะไรไม่ถูก
ได้แต่นิ่งอึ้งไม่คิดว่าแฟนสาวจะมาประสบอุบัติเหตุ
และจากประสบการณ์ที่ตัวแฟนนุ่มเองเขาก็เป็นกู้ภัยมาเป็นสิบปีแล้ว
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นบาดแผลจากอุบัติเหตุ
คว่ำรถชนลักษณะแบบนี้
เพราะว่าแฟนสาวมีบาดแผลชะกันที่แขนขวา
ศีรษะด้านหลังลักษณะคล้ายถูกของมีคมฟัน
แล้วตามร่างกายแขนขาไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะ
มีบาดแผลแค่จุดนี้ซึ่งเป็นแผลชะกันแล้วก็แนวยาว
โดยเฉพาะศีรษะด้านหลังมีบาดแผลลึกสิบห้าเซนติเมตร
เชื่อว่าแฟนสาวต้องโดนทำร้ายขณะกำลังขี่รถ
จนรถเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต
ที่สำคัญในจุดดังกล่าวชาวบ้านบอกว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นชอบมารวมตัวกันแล้วก็ดักทำร้ายชาวบ้านตอนกลางคืนบ่อย
ในอดีตก็เคยมีเหตุปล้นจี้หญิงสาวที่ขี่จักรยานยนต์แถวนั้น
เลยอยากให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง

รู้ว่าแกมีรอยเบรก ชนขอบฟุตบาท ไอ้ที่หน้าผากเนี่ย

สาม ปีแล้วก็ สอง ปีที่แล้ว

แต่โดนดึงกระเป๋าแต่หนีไม่ได้
ล่าสุดก็เป็นวัยรุ่นที่ฟันกัน
สะพานเนี่ยฟันกันแต่ตำรวจจับได้
มีพยานคือยามยามเห็น
ยามอยู่ในป้อมก็ดูเขามาลุมคนเดียว
แล้วเส้นนี้เป็นไงช่วงตอนกลางคืนเปลี่ยวไหมคะมืดไหมคะ
ทางโค้งนะครับ เปลี่ยว เหตุใช่

ญาติญาติของน้องอุ๋ยก็ยืนยันนะครับเหมือนกับที่แฟนหนุ่มของน้องบอกนะฮะ
ว่าหลังเกิดเหตุเห็นศพของน้องอุ๋ยเนี่ย
มีบาดแผลตามร่างกายแล้วสภาพเบาะรถจักรยานยนต์
มีร่องรอยคล้ายขาดเป็นจุด
ติดใจสงสัยว่าระหว่างทางถูกกลุ่มวัยรุ่น
ดักฟันดักทำร้ายแบบที่ชาวบ้านบอกก่อนหรือเปล่าถึงจะ รถล้มรถคว่ำแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ อืมค่ะ จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นนะคะเขาก็บอกว่าจุดตรงนี้
เกิดเหตุเนี่ยนะคะเคยมีกลุ่มวัยรุ่นพกมีดก่อเหตุดักฟัน
คนที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนเพราะว่าจุดตรงนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยวนะคะ
แล้วก็มืดมากด้วย นอกจากนี้ค่ะยังน่าสงสัยด้วยว่ากล้องวงจรปิดตรงเนี้ย
บริเวณสะพานหน้าโรงเรียนช่อฟ้าซินเซิงเนี่ยทำไมใช้งานไม่ได้
ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาคม กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง หนึ่ง พฤศจิกายน
เหตุการณ์นี้เกิดเหตุก็คือ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ คือจังหวะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยอะ
ทำไมมันใช้ไม่ได้ก็เลยทำให้ตอนนี้ไม่มีใครรู้
ข้อเท็จจริงว่าจริงแล้วตรงนั้นเนี่ยจังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องอุ๋ย
ทางญาติก็เร่งหาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดอื่นรอบตรงนั้นน่ะนะคะ
ที่คาดว่าน่าจะบันทึกภาพเอาไว้ได้บ้างจากการตรวจสอบตามเส้นทางที่น้องอุ๋ยขับผ่าน
ก็พบว่าช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนยี่สิบนาทีกว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่าน
แต่ก็ไม่มีความผิดปกติอะไร แต่ทางญาติบอกว่าเดี๋ยวจะหาเบาะแสอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ
เพราะไม่เชื่อว่าน้องอุ๋ยเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่อยากให้มีคนอื่นๆโชคร้ายเหมือนกับน้องอุ๋ยนะคะ
คือตรงแขนนั่นแหละค่ะกับตรงข้างหลัง คือถ้าเขาล้มเองอะเขาน่าจะมีแผลถลอกหรือหน้าแบบถูไปกับถนนอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่มันไม่มีมันมีแค่แผลตรงนั้นแล้วก็เราไปดูสภาพรถน้องอะค่ะ
มันคือเบาะข้างซ้ายมันเหมือนมันเหมือนเป็นรอยมีดอะ เบาะมอเตอร์ไซค์นะ
ทางด้านทางฝั่งซ้ายอะค่ะก็คือมันเป็นรอยฉีก มันก็ทำให้คือด้วยความที่แบบญาติเราเนอะ
มันก็ทำให้เราคิดมากคิดแบบติดใจตรงนั้นค่ะแบบรอยมันเกิดจากอะไรค่ะ
คือพี่ก็ได้ยินข่าวมาเนอะว่าแบบเหมือน ตอนกลางคืนช่วงวงแหวนรอบสามเนี่ย
คือมันไม่ใช่เฉพาะจุดนั้นก็คือรอบเชียงใหม่แหละมันจะมีพวกแก๊งวัยรุ่น ที่ขับรถตอนกลางคืน
เราก็ไม่รู้ว่าน้องเราอาจจะแบบโชคร้ายมาเจอเขาพอดีหรือเปล่าช่วงนั้น
อย่างเรื่องภาพกล้องวงจรปิดคือแถวนั้นก็เสีย ค่ะก็คือความหวังเราก็อยู่ที่กล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าแบบภาพเหตุการณ์คือกลางคืนอย่างนี้มันไม่ได้มีใครแบบผ่านแถวนั้น
หรือถ้ากล้องวงจรปิดเห็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันมีรถคันอื่นผ่านมาค่ะ
ก็อยากจะวิงวอนขอความช่วยเหลือเขามีกล้องหน้ารถไหมเผื่อจะให้เบาะแสอะไรเราได้บ้าง
ที่ติดใจก็คือคิดว่าน้องจะโดนทำร้ายมาก่อนแล้วคือก็มาฉลบลงตรงนั้นหรือเปล่า
หรือเขาจะโดนตรงนั้นเลยอันนี้ก็ไม่รู้เลยค่ะ
เขาก็โพสต์เอาไว้ว่าตรวจสอบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนกันเจ็บหลายราย
พบกลุ่มวัยรุ่นพกอาวุธมีด
ในคลิปภาพเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเห็นตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีผู้ชายวัยรุ่นหลายคนเนี่ยค่ะนั่งอยู่แล้วก็มีอาวุธมีดด้วยในคลิปภาพนี้นะคะ
ทีนี้คนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นนะคะว่านี่เป็นกลุ่มชาวไทยใหญ่
ที่มักจะก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไล่ฟันกันเป็นประจำ
คือเขาจะมีชื่อกลุ่มลักษณะที่ว่าเป็นซามูไรไทยใหญ่อะไรแบบนี้
จากคลิปนี้ค่ะญาติของน้องอุ๋ยก็เลยบอกว่า
เหตุการณ์นี้ไม่รู้รายละเอียดมากนักนะ
แต่เห็นไหมล่ะมันมีจริงแก๊งที่เป็นวัยรุ่น
มีมีดมีดาบแล้วก็ไปไล่ฟันคนขี่รถจักรยานยนต์ในจุดตรงนี้
ตอนกลางคืนแบบนี้มันมีอยู่จริง

ใช่น้องอุ๋ยนี่ยี่สิบหกตุลา

ค่ะแต่ว่าทางตำรวจบอกว่า

ไม่มีแล้วแก๊งแบบนี้หมดไปแล้วอย่างนี้
เพราะฉะนั้นไอ้ปราบไปหมดแล้วเนี่ยท่านปราบวันไหน
พันธุ์ตำรวจเอกสงกรานสันวงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสารพีจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะทีมสืบสวนยังเร่งติดตามหาหลักฐาน
จากพยานบุคคลทั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อให้รู้ถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
จะหาสาเหตุมาชี้แจงญาติญาติให้ได้เพื่อความสบายใจ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพ
ที่จะมีการตรวจดูอย่างละเอียดนะคะ
ผลการชนะสูตรเนี่ยต้องรอผลประมาณหนึ่งเดือนถึงจะรู้นะคะ
แต่ถ้าถามว่าแล้วเป็นไปได้ไหมว่าเกิดจากอุบัติเหตุ

เมื่อวานนี้บอกว่าลักษณะของบาดแผล

มันก็เป็นไปได้ว่าเป็นเพราะไปกระแทกกับขอบทางเท้าแล้วมันคม
อาจจะเป็นแบบเหมือนกับโดนบาดอะไรแบบนี้

ว่าที่เราปิดบังใบหน้าของญาติหรือว่าแฟนนุ่มของผู้ตาย
ก็เพราะว่าเขาก็หวั่นเกรงเรื่องของไทย